ลำบากจริงนะคะเพราะว่างานหดเงินหาย

คือพอไม่มีงานเพลงเขาก็มาขายหมูปิ้ง

ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมแรปเปอร์กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่
ถือเลิกดีควงภรรยา

เปิดตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ตัวเองนั่งแท่น

งานนี้นักร้องหนุ่มเผยว่าลงทุนไปหลายล้านนะคะ

หันมาจับธุรกิจหลายด้าน
เพราะอยากให้ครอบครัวสุขสบายค่ะ
ขึ้นในวันข้างหน้าหรือว่าจะได้กลับมาร้องเพลงเมื่อไหร่ตอนนี้ก็ก็พยายามคิดอะไรทำอะไรได้ก็ทำครับ ก็ดีนะคะ เพราะว่ามองธุรกิจหลาย ๆ แบบไว้ก็ดีค่ะแบบไม่อยากให้จะไปโฟกัสร้องเพลงอย่างเดียวค่ะ
วันผมรู้สึกผมว่างในชีวิตนะครับวันก่อนเพิ่งโพสต์ไปว่าโอ้ว่างจนรู้สึกไร้ค่าแต่จริงๆว่างแค่สี่วันนะครับคือนอนดูทีวีอย่างเงี้ยมันจะเฮ้ยลูกชิ้นว่ะ

ก็คือมันว่างไม่ได้ครับ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ในการทำงานก็อย่าคิดเยอะ

เออต้องเบรกบ้างมีเวลาก็มาปั๊มทายาทคนที่สองบ้างนะ

เพราะภรรยาสาวเบลเขาเบรกเอี๊ยดทันทีว่าไม่มีแพลน
เพราะอยากดูแลน้องชูใจให้ดีที่สุดค่ะ
ไม่น่าจะมีค่ะ

ต้องรีบบอกก่อนเพราะว่าเบลคิดว่าอยากมีเวลาให้ชูใจมากกว่าแต่ถ้าถามว่าพยายามไหมสะกิดทุกคืน ไม่มีทางหรอกค่ะเพราะว่าเบลไม่อยากมี เบรกดังเอี๊ยดเลยนะคะแหมทำธุรกิจเยอะขนาดนี้นะคะก็ไม่รู้ว่างาน
เบบีคนที่สองจะมาเมื่อไหร่แต่ภรรยาตอนนี้เขาก็ไม่พร้อมแหละเพราะ
มีหลายอย่างที่ต้องทำทั้งโรงงานหมูปิ้งนะทั้งเครื่องใช้
ไฟฟ้าเห็นว่าอีกไม่นานจะมีอีกหนึ่งโครงการผุดขึ้นมาด้วยก็ไม่รู้เป็นโครงการอะไร